ที่ชนบุรีนะครับเขามีพิธีที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
จะมีการอาบน้ำมนต์นะครับถ้าวันไหนไปตรงวันเนี่ย
มีทั้งอาบน้ำมนต์มีทั้งเจิมมือเจิมหน้าผาก
เขาบอกทำเสร็จปั๊บเนี่ยนะโอ้โห รับโชครับลาบกันเลยทีเดียวกับอาจารย์เฉลิมฤทธิ์วัดดอนทองครับ
สัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุอาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวา
สัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันวา
เนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา
สิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
นี่เป็นพิธีอาบน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายครับ
พระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์ คุเนสโกนะฮะ
พระวัดดอนทองตะบนวัดโบดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ
ท่านเป็นผู้ทำพิธีให้ทั้งสวดมนต์ทั้งอาบน้ำมนต
โดยแต่ละวันนะจะมีศิษยานุสิตมาเข้าคิวอาบน้ำมนต์กันหลายร้อยคนครับ
พระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์เล่าบอกว่าท่านจะจัดพิธีอาบน้ำมนต์เจิมมือเจิมหน้าผาก
มากว่าเก้าปีแล้วแรกเริ่มเดิมทีเลยอาบน้ำมนต์ให้โยมแถวบ้าน
แล้วปรากฏว่าชีวิตโยมดีขึ้นปากต่อปากกันปากต่อปากกัน
บอกนะ จนกลายเป็นว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากหลายจังหวัดเลย
ตอนมาขออาบน้ำมนต์แล้วก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์
ให้เฉพาะวันไหนบ้างอะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
แต่ละวันมีคิวหลักร้อยครับบางวันนู่นเกือบพันหกเจ็ดร้อยคนก็มี
นอกจากนี้ยังมีการเจิมมือเจิมหน้าผากเพื่อเปิดโชคเปิดลาบรับทรัพย์ด้วย
วันไหนบ้างล่ะครับอังคารพุธพฤหัสมีเจิมอย่างเดียวนะ
แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเจิมให้หลังจากเสร็จพิธีอาบน้ำมนต์นั่นแหละนะฮะ
เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเลยเยอะไงนะครับพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์คิดค่าครูเพียงสิบสองบาทเท่านั้นครับ
คนที่ทำพิธีก็จะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานโชคลาภเป็นจำนวนมากเลย

มีคนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาทมาแล้วด้วยนะ

อ้าวหลังจากทำพิธีเอาไหนมาร่วมพิธีแล้วนะครับ
อาบน้ำมนต์แล้วใช่ไหมเจิมมือแล้วใช่ไหมเจิมหน้าผากแล้วใช่ไหม
มีท้าเวสุวรรณองค์ศรีเงินตั้งตะงาดอยู่ด้วยนี่

ก็ขอโชคลาภกันไปในคราวเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ

ล้วงปิงปองจากหน้าองค์ท้าเวสุวรรณเอาไปเสี่ยงโชคกันครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนอยู่ที่ดวงใครดวงท่านดวงคนนั้นแหละฮะ
เลขอะไรเนาะพี่ดูหน่อยครับ
โชว์ไหม ดูหน่อยนะ แม่ไม่ได้ดู ฮะ โชว์ไหม นี่แหละวัดดอนทองใช่ไหม
อาบน้ำมนต์ชีวิตจะดีปัดเป่าสิ่งไม่ดี
กลัวจะไปทำแล้วจะไม่เจอพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย